ออกไปศึกษาออกไปโรงเรียนเนี่ยออมคิดว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการเมืองทั้งนั้นเลย
นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าภาษีที่เราเสียไป เสียไปในหลากหลายรูปแบบ
และการที่เราเสียภาษีไปหลากหลายรูปแบบเนี่ย เขาถูกใช้ไปทำอะไรบ้าง
น้องนักศึกษาและ ระบบขนส่งมวลชนทุกๆอย่างคือเกี่ยวข้องกับการเมืองทั้งหมดค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวมันอยู่รอบๆตัวเราทั้งนั้นเลย นะคะ
มันคือการ แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เพราะอะไร เพราะว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วค่ะ
และอ๋อมถึงออกมาถามคำถามนี้ว่าปัญหาทุกอย่างเมื่อไหร่มันจะเกิด มันจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วมันจะได้รับการแก้ไขสักที
แต่ว่าการแก้ปัญหาที่มันแบบว่าให้มัน ยั่งยืนที่สุด มันคือแก้ปัญหาที่ต้นเหตุค่ะ
ต้องแก้ปัญหายังไงในการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ นั่นก็คือการนำเอานโยบายดีๆ
นำเข้าไปในเสนอในสภาในระบอบประชาธิปไตย
และเนี่ยแหละค่ะคือการแก้ปัญหาที่มันยั่งยืนกว่า นะคะ
แล้ว เราก็สามารถนำพาประเทศเราเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้
อ๋อมอยากจะบอกว่าในสิ่งที่อ๋อมพูดมาทั้งหมดเนี่ย
ที่อ๋อมได้มาอยู่ตรงนี้อายุ สี่สิบ กว่าปีนะคะ
ก็คือพี่น้องประชาชนให้ออกมาทั้งหมด
และทำไมตอนนี้พวกเขาเนี่ยเดือดร้อนค่ะ
เดือดร้อนกับอะไรคะ เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจที่มันย่ำแย่มากๆ และอะไรอีก
แล้วก็คุณภาพชีวิตของพวกเขาเป็นยังไงคะ
แย่ไหมคนตกงาน แล้วก็น้องๆนักศึกษาต่างๆ มองไม่เห็นอนาคต
เนี่ยค่ะอ๋อมก็เลยตัดสินใจ ลงมาทำงานการเมือง
อาจจะฟังดูยาวไปนิดนึงนะคะ
แต่ว่าอยากจะเล่าจากใจที่ทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้

เพื่อตอบแทนบุญคุณพี่น้องประชาชนค่ะ
เข้ามาเพื่อที่จะแก้ในแบบโครงสร้าง
เข้ามาเพื่อที่จะแก้นโยบาย

และแก้ไขแบบยั่งยืน

คำถามนี้ขอบคุณมากมากเลยนะคะ

อ๋อมเลือกอยู่ฝั่งประชาธิปไตยมาก่อนอันดับหนึ่ง
การทำงานการเมือง อ๋อมเชื่อว่า มันจะต้องเข้าถึงปัญหาค่ะ
การเข้าถึงปัญหามันจะต้องยึดโยงตัวเรากับประชาชนใช่ไหมคะ และนี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทย มีอย่างชัดเจน
ความชัดเจนอันนี้นะคะคือทำให้อ๋อมรู้สึกว่าอ๋อมอุ่นใจ
และเป็นองค์กรการเมืองที่ เข้าถึงประชาชนค่ะ ตั้งแต่ พรรคเพื่อไทยไม่ได้ชื่อเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคไทยรักไทยอ๋อมก็เห็นผลงานมาตลอดเวลานะคะ
พรรคเพื่อไทยสามารถที่จะ ตอบโจทย์นโยบายในการหาเสียงได้ทุกครั้ง
และเป็นพรรคเดียวที่คิดนโยบายและทำได้จริง
ว่าครั้งนี้ที่อ๋อมลงมาเนี่ยอ๋อมไม่ได้มาเพื่อแพ้นะคะ

ออกมาเพื่อชนะค่ะ จริงๆค่ะ ออกมาเพื่อชนะชนะกับปัญหาทุกๆอย่างนะคะ
แล้วประเทศมันต้องก้าวเดินไปข้างหน้าค่ะ แล้วก็มั่นใจ
ณที่นี้คือมั่นใจในตัวเองก่อนอันดับหนึ่งและที่สำคัญคือมั่นใจในทีม
งานและมั่นใจในพรรคเพื่อไทยค่ะ อย่างเขตสายไหมเนี่ย
คือเราจะปักหมุดได้ไหมคะเพราะว่า